มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พี่หนุ่มพี่มดดำเนี่ยไม่ยอมมานะเนี่ย
ชวนแล้วนะผีพารวยในห้องกันเพลินสิท่า
นาทีจากนี้ผมจะพามาไหว้แล้ว

เบื้องหลังผมนี่คือพระศิวะนาตราช
อยู่บริเวณสี่แยกถนนรัชดาตัดถนนลาดพร้าวนะครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เริ่มมีคนมาบูชาศักระ

เขาให้ที่ประมาณสองงานคือครึ่งไล่

เพราะเขาศรัทธาและมีปฏิหารทำให้เขารวย
เป็นมหามงคลที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน
แล้วมีลูกค้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน
เอาละครับก่อนอื่นผมจะต้องนำทุกคน
บูชาศักระในวิธีการที่ถูกต้อง
ไหว้แบบนี้ล่ะรวยไหว้แบบนี้ล่ะเห็ง
บริเวณศิวาลัยสถานแห่งนี้
มีของไหว้เตรียมไว้ให้สำหรับขามูเตลูทั้งหลายครับ
จัดเป็นเครื่องไหว้ถาดผลไม้เล็กใหญ่

หรือแม้แต่ของดำเครื่องไหว้พระราหูก็มีด้วยเช่นกันครับ
สำหรับใครที่อยากตามรอยมูขั้นเทพให้รวยปังรับโชค
ก็มาไหว้เทพขอพรกันได้เลยนะครับ
ทูบเจ็ดดอกไหว้เสร็จแล้วปากก่อนเลยนะครับ
วันทูบก็จะสื่อไปถึงสวรรค์ในชั้นฟ้านะครับ

โอมนามัสศิวายะนมหาโอมนามัสศิวายะนมหาโอมนามัสศิวายะนมหา
ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศ
ขอบูชาสการะองค์พระศิวะมหาเทพ
ข้าพเจ้าขอน้อมกุศลทั้งหลายในบุญกริยาที่ได้สร้างและสะสมมา
ถวายแด่องค์พระศิวะเจ้าและเทพบริวาร
ขอพระศิวะเจ้าเทพบริวารและเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์
จงประสิทธิ์ประสาทพรประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศ
และผู้มาบูชาศักระให้ร่ำรวยและโชคดีในสัมมาชีวะจากนี้ด้วยเถิน

ระหว่างที่สั่นกระดิ่งก็อธิษฐานนะครับ
ว่าเราจะปรารถนาอะไรให้ท่านรับรู้
ในความเชื่อเราบูชาด้วยไฟแล้วเนี่ย

จะทำให้สรรพเคราะห์สรรพภัยหมดไปนะครับ
และบังเกิดความรุ่งโรดในดวงชะตาชีวิตนะครับ
มหาเทพพระศิวะนาตราชนี้นะครับ

เป็นที่ยิ่งใหญ่มากในรัฐธิความเชื่อขององค์พระศิวะเจ้า
คือเรื่องเกิดขึ้นว่าในโลกมนุษย์ในอดีตการในสมัยหนึ่งเนี่ย
องค์ฤษีมหาฤษีสั่งปฏิบัติในพรสศิลป์เนี่ย
ขาดมั่วในกามโลกี
เลยต้องทำให้พระศิวะซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ยอดเขาไกรราชนุ่งโศก
หนังเสือและปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ย
ชวนพระนารายมาเฝ้าดูว่า
ฤษีมุณีเหล่านี้เนี่ยผิดต่อศีลต่อธรรม
ท่านจึงลงมาปราบเพราะไม่มีใครปราบได้แล้ว
พระศิวะก็แปลงกลายเป็นมานพหนุ่ม
พระนารายก็แปลงกลายเป็นนางมุณี
คือเป็นเป็นสตรีรูปงามบวชนะ
นางพรามณีนางพรามณีบวชเป็นมุณีบวชเป็นฤษี

บรรดาฤษีต่างก็มาเกี้ยวพาราศี
แต่ท่านทั้งสองก็ไม่สนใจแล้วตักเตือนให้มีสติ
ฤษีก็ไม่ฟังในขณะที่ฤษีไม่ฟังนั้น
ฤษีก็ยังสาบใช้เวทมนต์กับองค์พระศิวะและพระนาราย

แล้วแถมเมื่อใช้ไม่ได้ผลฤษีมุณีต่างที่ผิดศีลผิดธรรม
ก็ใช้ให้พญายักษ์ที่ดูแลตัวเองชื่อว่ามุยะละกะเนี่ยนะ
มาเล่นงานพระศิวะด้วยกับพระนาราย
พระศิวะจึงแปลงอวตารกับร่างไปเป็นพระศิวะ
แล้วเหยียบหน้าอกหรือยอดอกของไอ้เจ้ายักษ์มุยารกะนะ
แล้วก็ไล่ลำท่าต่างๆคือท่านไม่ได้กระทืบตบตีเหมือนมนุษย์ธรรมดา
ท่าปราบมารของท่านคือท่าเหยียบแล้วก็ไล่ลำนะ
ยักษ์ก็แพ้ต่อฤทธิ์ฤษีก็มุนีก็กลัวก็ ขอขมาลาโทษต่อองค์พระศิวะพระนารายณ์
และปรับตนให้เป็นคนดี ยึดมั่นในศีลธรรมต่อไป
ถ้าไล่ลำครั้งนั้นเนี่ยประทับติดตราตึงจิต ต่อองค์พระพจมุนีมหาฤษีมาก
ท่านจึงขอร้องให้พระพิคเนตซึ่งเป็นบุตรแห่งแห่งพระศิวะเนี่ยไปขอร้องพระศิวะไล่ลำอีกครั้งหนึ่ง
พระศิวะเจ้าก็ยอมไล่ลำอีกครั้งหนึ่ง
มีเทวดามีฤษีมาดูกันมากมายเรียกว่าเป็นท่านาตราชหรือท่าไล่ลำทั้งร้อยแปด
ปรากฏว่าฤษีองค์ดังกล่าวก็คือพระพุทธมุณีหรือคนไทยเรียกพ่อแก่
อันนี้คือวาระหนึ่งอีกวาระหนึ่งคือองค์พระยาอนัตนคราชนะอยากจะเห็นท่าไล่ลำท่านให้ไปปฏิบัติธรรม

อนันตนคราชนะอยากจะเห็นท่าไล่ลำท่านให้ไป

อันนี้คือวาระหนึ่งอีกวาระหนึ่งคือองค์พระยาอนัตนคราชนะอยากจะเห็นท่าไล่ลำท่านให้ไปปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมครบท่านก็ไล่ลำให้ดูท่านไล่ลำแค่สามครั้งท่านนัตรราชนะครับ
จึงเป็นที่มาว่า เมื่อพระศิวะมีแสดงท่านาฏราชจะปราบภัยและมารและอุปสรรคทั้งหลายในโลกมนุษย์ และในบรรดาสวรรค์ทั้งหลาย
เมื่อพระศิวะแสดงท่าไล่ลำจะบังเกิดสิ่งใหม่ๆมีชีวิต เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการขยับเคลื่อนของโลก เกิดสุริยจักรวาล
เพื่อเป็นเทพดูแลมนุษย์ที่เกิดในวันต่างและราศีต่าง
ดังนั้นนี่แหละท่านถือว่าเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในบรรดาเทพในฝ่ายฮินดูทั้งหมดใหญ่สุด
ฤทธิ์มากสุดคือพระศิวะ และบัดนี้พระศิวะนาฏราชอุบัติขึ้นแล้วในประเทศไทยณสี่แยกรัชดาตัดถนนห้วยขวางที่ศิวาลัยสถานโดยเจ้าประคุณธงชัยวัฒมิตรเป็นที่ปรึกษาจัดสร้างให้คนมาบูชาสักการะในสถานที่แห่งนี้
เปิดให้บูชาศักระได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด
แล้วในที่อย่างนี้ยังมีเทพอีกหลายพระองค์เช่นองค์พระพรมพระนารายณ์นะครับ
องค์พระราหูทรงครุฑซึ่งมีฤทธิ์มาก
ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับให้คนบูชาศักระเพราะฉะนั้น
นี่คือข้อมูลของท่านที่สนใจอยากเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตอยากจะมู
นะครับให้ถึงใจ ต้อง ศิวรัยพระศิวรัตราช
รับรองเป็นมงคลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไหว้สักการะบูชาแล้วรวย

มนารายนมหาโอมนารายนมหาโอมนารายนมหา

พระนารายทรงคุดประทับราหู ขอองค์พระนารายณ์จงช่วยปัดเป่า
เป็นมหามงคลเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาราศีของข้าพเจ้าตั้งแต่

ผมจะนำบูชาเทพพระองค์หนึ่งครับคือหนึ่งในมหาเทพคือองค์พระพรหม
อยากจะเจอคู่ครองสมหวังในความรักพระพรหมนะก็มีพรหมบันดาลไงนะพรหมบันดาลให้เจอคู่พรหมลิขิตนะครับ
สาธุข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะมีคู่ในชาตินี้

ขอองค์พระพรมจงสถิตประสิทธิ์ประสาทพระพร
ใครปรารถนาปฏิฐานขอให้มีคู่จงสมหวังในการเจอคู่ดังปรารถนา
ใครปรารถนามีมิตรมีกรยานมิตรช่วยเหลือเกื้อกูล
จงได้มิตรมาเป็นคู่ช่วยเหลือกระกูลจากนี้ได้เถิน
ยังไม่หมดครับอีกองค์องค์นี้ขลังมาก
คือเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์
เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตจากร้ายกลายดีแบบฉับพลัน

ท่านเป็นใครเชิญไปพบกันเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต

อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอกาจักขุนาริเกราสุริยปภาราหูขาหาสัตตรัตนาสัมปันโนมณีโชติ
ขอพระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว์จงรับ
ซึ่งเครื่องบวงสวงบูชาศักระของข้าพเจ้านี้
และขอพระบารมีของเทพพระราหูทรงครุฑ
จงประสิทธิ์ประสาทให้ดวงชะตาของข้าพเจ้า
เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี
ขอบารมีจงเปลี่ยนแปลงเหตุเพศภัยอันร้ายที่เกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้า
กลับกลายเป็นดีโดยฉับพลันด้วยเถิน
ท่านที่มีดวงจิตศรัทธาจะมาบูชาศักระ
องค์เทพเทวาโดยเพราะองค์พระศิวะนาตราช
พระพรมท่านรายหรือพระราหูทรงครุฑที่ศรีวรสถานนี่นะครับ
ในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับทางท่านประธานมูลนิธิ

จะจัดเอารายได้ที่ได้เกิดจากคนบูชาศักระเนี่ยนะครับนำไปช่วยสาธารณูสงเคราะห์
เช่นเด็กกำพานักเรียนเรียนดีแต่ยากจนหรือว่าโรงพยาบาลต่าง
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบุญที่ได้เกิดขึ้นแล้วดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีต่าง
ในเวลานี้อัปเดตกันหน่อยนะครับ ราศีตุลนะครับ ราศีเมษราศีกรกฎราศีมังกร
สี่ราศีเนี่ยเขาเรียกว่าราศีธวารหรือจตุราศี ที่มีดาวทั้งดีและร้ายกระหน่ำซ้ำเติม
ดีก็ยังไม่ให้คุณเช่นเมษกับราศีตุล
เหตุเพราะมีดาวพุทธยูโคจรทับเมษเล็งตุล ควรจะมาไหว้องค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์พระศิวนาฏราชเนี่ยฤทธิ์สุดแล้วมากสุดแล้ว
คนเกิดราศีเมษราศีตุลที่ว่าจะดีว่าจะดีแล้วมันไม่ขยับไม่ขยับสักทีเนี่ยมันจะเดินหน้านะครับ
ราหูก็ทับคนเกิดราศีกรกฎนะครับแล้วก็เล็งมังกรมันเลยทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา
หุ้นส่วนผลประโยชน์ว่าจะได้ไม่ได้เหมือนเหมือนเกือบได้ไม่ได้อย่างนี้นะครับ
ก็มาหาโอกาสมาไหว้ที่นี่ก็เป็นมงคลและที่สำคัญก็คือว่า
กรกฎกับมังกรเมฆกับตุลเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่ามันมีแรงขับเคลื่อนอีกนิดเดียว
ดวงชะตาเดินหน้าเลยทีนี้คนเกิดราศี พฤศพกับราศีพิจิกเนี่ย
ขณะนี้ดาวพระราชดีมันเป็นอริกับดวงชะตาไม่ได้ให้คุณเลย
แต่ก็ไม่ได้ร้ายอะไรเพราะมันผ่านพ้นการร้ายมาแล้วแต่ยังไม่ดี
หลังหกตุลาจะดีเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็มาไหว้เทพพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี
แล้วก็ไหว้องค์พระศิวะนาตราชชีวิตจะได้ขับเคลื่อนเหมือนพระองค์แสดงนาตราชนี่คือไร่ลำนะ
มันจะทำให้ชีวิตของคนขับเคลื่อนมีลายชีวิตที่พริ้วไหวเคลื่อนที่อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นมหามงคล
ต่อมาราศีมิถุนกับราศีธนูเนี่ยดาวเสาร์ทับธนูเล็งมิถุนมีเคราะห์ใหญ่หนักครับ นะครับ
ไปสองปีเพราะฉะนั้นคุณมาไหว้นะครับ ที่ศรีวรสถานเนี่ยจะได้พ้นภัย
ต่อมาราศีสิงศ์กับราศีกุมเกือบจะดีแต่ยังเหนื่อยอยู่มาไหว้อีกหน่อยดี
เพราะว่าดวงชะตาพ้นเคราะห์แล้วถ้ามันพังมันพังไปแล้วสิงกับสิงกับกุมเนี่ยนะ
ราศีกันกับราศีมีนนะครับ ดวงชะตาเริ่มดีแล้วมาไหว้กระทู้อีกนิดดีเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญเร็วสุดนะครับเร็วสุดนี้ก็คือวันที่ ห้าตุลาคม
จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ ในการ ส่งเทพตรียกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก
จะมีพิธีที่นี่ย่อยๆนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับได้มาร่วมพิธีกันในวาระโอกาสอันเป็นมงคล
เพื่อการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตตามความเชื่อตามความศรัทธานะครับ
หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งมู
ที่ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจแก่คนไทยในยามนี้